ขอให้รวยขอให้รวย
ยังไงพาน้องมาร้านอะไรยังไงเล่าสิ
ร้านนี้เขาบอกว่าเมนูที่ขึ้นชื่อเลยนะก็คือซี่โครงหมูอบ
วันหนึ่งขายประมาณ ห้าสิบกว่าโลอะ
กินไปแล้วแบบว่า มันยุ่ยในปากเมื่อไหรจะพาไปคะ หมูอบ ไปค่ะ ละลาย ซี่โครง ไป แหกคอกปืนเข้าไป
และนี่ก็คือร้านเน่งรสเยี่ยมอีกหนึ่งร้านตำนานย่านปากเกร็ดแม่แค่ชื่อเนี่ยก็การันตีความอร่อยแล้วล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยเปิดขายมาได้สี่สิบกว่าปีแต่ก็ยังคงความอร่อยถูกใจลูกค้าจนขายดิบขายดีเรื่อยมา
ซึ่งนอกจากเมนูขึ้นชื่ออย่างซี่โครงหมูอบแล้วก็ยังมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นโอ้โห
เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยได้กินครบเลยล่ะครับ
แต่เขามีเคล็ดลับยังไงถึงได้ขายดีขนาดนี้ตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะไปคุยกับเขาเลยดีกว่าครับ
พี่เน่งคะที่ร้านเนี่ยเมนูไหนขายดีสุด
ซี่โครงไง ที่เขาบอกว่าเปื่อยยุ่ยละลายในปากนุ่มนิ่ม งั้นทำไมถึงขายดีพี่อะ ครับ
คือเราจะเน้นเน้นใช้แต่ซี่โครงหมูอ่อนอย่างเดียวนะครับที่เป็นใสแบบนี้นะครับ
พี่เน่งเนี่ยจะต้องใช้ซี่โครงหมูเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลนี่จริงไหมคะ?

ตอนนี้เราขอขั้นเวลาด้วยเมนูไก่กันก่อน

เพราะนี่คือไก่ใต้น้ำ
เมนูเด็ดประจำตลาดนัดข้างโรงพยาบาลเกษมราช

พอมาถึงก็เจอน้องตาน
เจ้าของร้านกำลังจะทำอยู่พอดีพอดี
ถ้างั้นเราขอเข้าไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
ว่าไก่ใต้น้ำในแบบฉบับของน้องตาเนี่ยต้องทำยังไง

ใส่ผงปรุงรสนะครับ อันนี้เป็นซอสหวานนะครับผม
ใส่น้ำลงไปประมาณนึง

อันนี้ไก่ประมาณสามกิโล
แบบนี้ใช้ไก่อะไรมาทำล่ะครับ

บางคนก็งงว่าเอาไก่สามแบบมาใส่

แล้วไก่สามสายพันธุ์คือยังไงล่ะครับ
เป็นสายพันธุ์ของไก่อะพี่ที่เขาเลี้ยงแบบหกเดือนจับทีนึง
ที่แท้ก็เป็นชื่อพันธุ์ของไก่นี่เอง
แล้ววันวันหนึ่งใช้ไก่เยอะขนาดไหนกันล่ะครับ
ประมาณร้อยโลได้ โอ้ย
เป็นร้อยกิโลเลยล่ะครับเนี่ย

ต้องทำยังไงต่อล่ะครับน้องตาน
แล้วต้องหมักแบบนี้ไว้นานหรือเปล่าล่ะครับ
ประมาณสิบนาทีก็ต้มได้เลย

ลงไปต้มจนมีกลิ่นหอม
ก็เป็นอันใช้ได้แล้วล่ะครับแล้วแบบนี้ขายยังไงล่ะครับ
เนื้อเริ่มต้นที่สี่สิบบาทครับผมพิเศษห้าสิบ แล้วแต่สั่ง
แล้วแต่เราสั่งเลยครับเครื่องในครับผมเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
ราคาไม่แพงแถมรสชาติจัดจ้านถึงว่าทำไมทำไม
ถึงได้เป็นของดีประจำตลาดว่าแต่ขายมานานหรือยังล่ะครับเนี่ย

สั้นง่ายก็คือสู้อย่างเดียว
ใครอยากชิมไก่ใต้น้ำรสชาติแซ่บถึงใจ
ก็แวะเวียนกันมาได้ที่ตลาดนัดข้างโรงพยาบาลเกษมราชจังหวัดสระบุรี
ร้านเขาขายทุกวันจันทร์และพฤหัสบดี
ตั้งแต่บ่ายสามจนถึงสองทุ่มนะครับ
จากเมนูที่อาจจะหากินได้ยาก
เราก็มาต่อกันอีกหนึ่งเมนูสุดแปลกอย่างข้าวหมากันบ้าง
เฮ้ยฟังไม่ผิดหรอกครับชื่อเมนูข้าวหมาจริง
ก็ลองดูเอาละกันครับคุณผู้ชมว่ามันเหมือนหรือเปล่า
แต่เชื่อไหมล่ะครับว่าเมนูหน้าตาเหมือนข้าวหมาแบบนี้เนี่ย
จะกลายเป็นกระแสไปทั้งโลกโซเชียลจนสร้างยอดขายถล่มทลาย
ถ้างั้นเราไปคุยกับป้าอ้อยเจ้าของร้านข้าวป้าอ้อยหลังโรงเรียนชาย
ผู้คิดค้นเมนูนี้ขึ้นมากันดีกว่าครับว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง
มีอยู่วันหนึ่งเด็กหอเขาหิวข้าวแล้วตี้จะเก็บร้าน
ข้าวก็หมดมาม่าก็ไม่มีเหลืออย่างละหน่อย
จับมาผสมกันได้ไหมเด็กก็บอกว่าได้ครับได้ครับ
ก็เลยผัดให้เขาไปผัดไปผัดมาทำไมเหมือนหมาเหมือนข้าวหมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ลองทานไปพอวันรุ่งขึ้นเขาก็มาสั่งเหมือนเดิม
อย่างเมื่อวานเนี้ยข้าวหมาอย่างนี้ก็กลายเป็นอันนี้เลยค่ะ
เรียกว่าเกิดจากความบังเอิญจริงนะครับ
ว่าแต่เมนูนี้เนี่ยขายมานานหรือยังล่ะครับ
สิบกว่าปีได้แล้วค่ะมามาสั่งคนแรกใส่คงจะโตสี่สิบได้แล้ว อายุช่วงนี้ โอ้โห
ที่แท้ก็ขายมานานยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับเนี่ย
แล้วแบบนี้ในข้าวหมาต้องใส่อะไรบ้างล่ะครับ
มาม่ากับข้าวค่ะหลักเลยพวกพริกก็เป็นพริกเผา
ผักอะไรก็ใส่แล้วก็หมูหรือไก่อะไรก็ได้ก็ใส่ไป
ก็ดูเป็นของที่เหลืออยู่แบบนี้จะรู้ได้ยังไงล่ะครับ
ว่าต้องปรุงแบบไหน ปรุงไปตอนแรกก็มั่วครั้งแรกอะค่ะ
มั่วตอนหลังก็คือเป็นสูตรเดียวกันเลยหมดเลย
แต่ หน้าตาแบบนี้เนี่ยมันกินได้จริงๆใช่ไหมล่ะครับ
รสชาติมันจะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย เผ็ดแบบพริกเผา
ออกหวานเปรี้ยวเค็มรสชาติมันจะแจ่ม
จะอร่อยจริงหรือเปล่าลองฟังจากปากลูกค้ากันดีกว่าครับ
อร่อยมากอร่อยมากเป็นเมนูที่แปลกใหม่นะครับ
กินตอนตอนครั้งแรกที่ทานก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยผมว่าไม่ไม่น่าจะอร่อยนะ

ดูจะอร่อยไม่สมกับหน้าตาเลยนะครับเนี่ย
งั้นเราลองถามพี่รายเดอร์ดูดีกว่าครับ
ว่าเมนูข้าวหมาเนี่ยขายดีขนาดไหน
ที่หนักสุดตอนนี้ที่เป็นกระแสคือข้าวหมาครับตอนนี้
วันหนึ่งออเดอร์นี่เยอะมากครับ
จะมีแต่แต่ออเดอร์มาเนี่ยคือข้าวมา

แล้วต่อไปก็จะเป็นพวกอาหารตามสั่งปกติอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ข้าวหมาต้องมีพริกพริกเลยนะครับ
วันหนึ่งนี่จะประมาณเกือบสามสิบสี่สิบรอบ
ซึ่งนอกจากข้าวมาแล้วก็ต้องมีของกินคู่กันด้วย
อย่างไก่แพนแหมแต่ละอย่างเนี่ยดูแปลกทั้งนั้น
แล้วไก่แพนเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะครับ
เด็กบอกอยากกินไก่ชุบแป้งทอดชุบไข่อะไรอย่างนี้
ผสมไปผสมมากลายเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นของฮิตของร้าน
แบบนี้วิธีการทำไก่แผ่นเป็นยังไงล่ะครับ
เหมือนเอาไก่อะไก่สับไก่บดเนี่ยนะคะ
มาผสมกับแป้งแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย
ก็จะตัดเก็บไว้แล้วถ้ามุติเด็กมาซื้อปุ๊บ
เราก็จะใส่กระทะตรงที่น้ำมันร้อน

ได้ข่าวว่าความอร่อยเรื่องลือ
ถึงขั้นมีลูกค้าข้ามจังหวัดมากินกันเลยล่ะครับ
โซเชียล ค่ะโซเชียลเนี่ยมามีมีค่ะ

ส่วนหนึ่งก็เพราะโลกโซเชียลเลยใช่หรือเปล่าล่ะครับ

ทำให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเยอะมากเลยค่ะ
ออเดอร์เราจะเยอะล้นหลามเลยค่ะ
ใครอยากพิสูจน์ความอร่อยก็เชิญมาลองกันได้ที่ร้านข้าวป้าอ้อย
ด้านหลังโรงเรียนนครสวรรค์ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง
เรายังมีเคล็ดลับการทำซี่โครงหมูอบ
จากร้านเน่งรสเยี่ยมที่อร่อยยืนหนึ่ง
ในย่านปากเกร็ดรออยู่จะเป็นยังไง
อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ

ตัวเล็กเลย ครับ ไม่เป็นไรแม้แม้แต่รอยถลอกก็ไม่มี แล้วตัวลูกชาย

ลูกชายห้อยหลวงพ่ออะไรอยู่คะ

นี่แหละที่หนูตามหาอยู่เขาบอกร้านนี้
ขายเฉพาะหมูทอดเนี่ยนะได้วันหนึ่งเป็นร้อย
เมนูหมูทอดอย่างเดียวเนี่ยนะใช่ค่ะ
กดดันที่สุดในชีวิตคือที่นั่น
แต่จริงๆทำไมเราไม่กลับบ้านน่ะ

อันนี้คือรุ่นเดียวรุ่นศักดิ์ศรี
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้
เรายังอยู่กันที่ร้านเน่งรสเยี่ยม
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาบุกเข้าครัว
ล้วงเคล็ดลับการทำซี่โครงหมูอบ
เมนูขายดีประจำร้านกันแล้วล่ะครับ

กระเทียมพริกไทยรากผักชี
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำแล้วก็ต้องทำการต้มและเคี่ยวมันใช่ไหมฮะ กี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วดำครับ ใช่ครับ ก็จะต้มประมาณสี่ชั่วโมง ซึ่งพอน้ำตุ๋นซี่โครงหมูเดือดแล้ว
ก็จะทำการดับไฟแล้วปิดฝาอบไว้หนึ่งคืนถึงจะนำมา
ซึ่งพอได้ซี่โครงหมูอบมาแล้วก็จะนำไปทำข้าวซี่โครงหมูอบ
หรือก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูอบต่อไปนั่นเองซึ่งพี่เน่งเองก็ได้บอกเคล็ดลับ
การทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยจนลูกค้าติดใจมาฝากกันอีกด้วยล่ะครับ
โดยเริ่มจากการใส่กระดูกเล้งตั้งไฟให้ร้อนตามด้วยกระเทียมพริกไทย
รากผักชีที่นำมาห่อด้วยผ้าขาวบางปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำตาล
และเกลือแล้วก็ปล่อยให้เดือดโดยไม่ต้องคนเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวนั่นเองล่ะครับ
ได้รู้เคล็ดลับกันสักขนาดนี้แล้วเรื่องรสชาติจะเด็ดขนาดไหน
คงต้องให้เฮียป้องและน้องจ๊ะทำหน้าที่นี้กันดีกว่าครับ

เริ่มต้นด้วยไก่สับบวกไก่ทอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ

อันนี้ซี่โครงหมูอบครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผม ไหหลำด้วย เป็นเนื้ออบไหลำครับ
เริ่มต้นที่ ร้อยห้าสิบ บาทครับ ร้อยห้าสิบ
เกาเหลาหม้อไฟเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูอันนี้หกสิบบาทครับ

นิ่มละลายในปากกลมกล่อม มีทุกรส คือหมูแบบนุ่มมากๆทุกคน
น้ำซุปของเฮียนะคะน้ำของเฮียเนี่ยคือแบบว่ามีความกลมกล่อมมี
มีหวานนิดนิดนะคะแล้วก็กลิ่นของพริกไทยนะคะ
ก็จะมีความรู้สึกแบบว่ากินแล้วมันแบบอร่อยอะไม่รู้จะอธิบายยังไง
อันนี้อร่อยมากนะคะ นี่นะในหม้อไฟเนี่ยมีหลากหลายมีทั้งนี่ลูกชิ้น
หมูตุ๋นแต่เราใช้ส่วนของคั่วตับ ครับผมอะลองดู กรุบกรุบ

เรียกว่าอร่อยสมกับเป็นร้านขายดีระดับตำนานอีกร้านหนึ่งของปากเกร็ดเลยก็ว่าได้นะครับ
แต่กว่าจะมาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
พี่เน่งเองก็เคยต่อสู้กับความยากลำบาก
พี่เน่งผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้อย่างไร
ให้พี่เน่งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

ไม่ได้เปิดร้านซี่โครงหมูอบมาก่อนนะคะ
เปิดร้านข้าวมันไก่มาก่อนมากับคุณแม่

คือสมัยก่อนเตียกับแม่เนี่ยเขาก็ไปขายข้าวมันไก่
สักประมาณหกห้าหกปีคุณพ่อเสีย
ต้องทำสู้เพื่อแม่
เราต้องหิ้วหม้อใบตะกร้าใบขึ้นสองแถว
ไปขายผมคิดอยู่ในใจเสมอว่า

ผมลงทุนด้วยเงินหนึ่งแสนบาท ค่ะ

เหลือเงินเหลือเงินทอนอยู่ในกระเป๋าสี่พัน
อยู่ๆคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของเฮียเนี่ย ครับ
ที่สู้มาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกัน

จากเริ่มเป็นเบาหวานเบาหวาน

หมอพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้

แล้วก็จนทานอาหารเองไม่ได้

เสร็จแล้วผมก็ปลูกบ้านได้สำเร็จ

เห็นถึงความรักความกระตันอยู่ที่มีต่อคุณแม่แล้ว
ก็ปลื้มใจแทนจริงเลยนะครับ

ที่ได้ต่อสู้เคียงข้างกันมากับพี่เน่ง

ภรรยาคู่ใจที่ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนก็อดทน
ขายของจนเกิดเหตุไม่คาดฝัน

ถึงขั้นต้องผ่าตัดกันเลยทีเดียวล่ะครับ

คือมันเป็นเส้นเลือดดำมันแตกกระจายทั้งสองขาเลยอะ
เฮ้ยแม่แม่ผ่าสองขาเลยเหรอ โอ้โห ใช่สองขาเลย

คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดขอดเนี่ยมี
มีประมาณมีทั้งหมดหก หกเลเวล อ่า

ตอนนั้นที่คุณแม่แบบเดินไม่ได้อะ

ส่งข้าวส่งน้ำไปที่บ้าน
สบายเลยไหมพ่อตอนนั้นที่เดินไม่ได้พ่อสบายเลย

ซึ่งพี่เน่งก็ได้เอาใจใส่ดูแล

จนทำให้สามารถผ่านเรื่องราวร้ายมาได้
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่พี่เน่งมีความเชื่อ

ซึ่งวันนี้พี่เน่งจะมาเปิดกรุให้เราดูกันครับ
แค่ที่คอเนี่ยจะบอกว่าอันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
กี่หลักพ่อเอาอย่างนี้ดีกว่าหกเจ็ด หกหลัก

วันวันหนึ่งพ่อนั่งส่องพระอย่างเดียวเลยป่ะชอบไหม
ชอบครับ เหรียญนี้ร้อยกว่าปี

มีเหตุการณ์อภินิหารอะไรป่ะที่แบบให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มใส่ศรัทธาพระมากเลย
มีครับพอดีลูกชายวันนั้นลูกชายไปทำงานแล้วก็ขากลับบ้าน
ปรากฏว่ารถคว่ำบนทางด่วนครับ

ไม่เป็นไรเลย ลูกชายห้อยหลวงพ่ออะไรอยู่คะ
หลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน

หลับในแล้วก็ไปชนราวสะพาน

กระเด็นหมดเลยครับ แต่ตัวไม่เป็นไรเลย

ติ๋มนี่มีพระดีเยอะมากเลย

ทำไมถึงเลือกองค์นั้นครับ องค์นี้คือหลวงปู่ทวดรุ่นแรก

จะไม่ตายหุงทุกๆเช้าที่ก่อน

อาราธนาศิลป์ แล้วก็บอก ค่ะ

ให้ค้าขายร่ำรวยเพราะว่าหลวงปู่เอี่ยม

คิดสิ่งใดไม่ออกบอกหลวงปู่เอี่ยม

คุณแม่ไปเอามาตั้งแต่เปิดร้าน

คุณพ่อคุณแม่อยู่กันมากี่ปีนะคะประมาณ

วันนี้คุณพ่ออยากจะขอบคุณอะไรคุณแม่บ้าง

เรารู้จักที่เราอยู่ด้วยกันก็คือ

จริงน่ารัก

และความรักจับมือกันต่อสู้

จนมาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้

เราก็ขอออกมาตามหาอีกหนึ่งเคล็ดลับความรวย

วันนี้น้องใบตองขอพาไปเปิดเคล็ดลับทำเงิน
กับอีกหนึ่งร้านริมทางร้านป้อมแอน
อาหารตามสั่งร้านลับริมทางซอยวัดแก้วฟ้าถนนบางรัก
โดยเจ้าของร้านนั่นก็คือเฮียป้อมและพี่แอน
ที่เปิดร้านมานานกว่าสามสิบปี
ขายราคาถูกเริ่มต้นแค่จานละสี่สิบบาทเท่านั้น
แต่ที่พิเศษและมีที่นี่ที่เดียวก็ต้องเป็นนี่เลยครับ
หมูก้อนทอดที่เขาขายวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยจาน
และหมูก้อนทอดก้อนนี้ก็สามารถทำได้หลายเมนู
จะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างนั้นตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดินตามหาร้านอยู่ร้านเขียนไว้ป้ายด้านหน้าซอยเลย
ป้อมแอนแอนที่ร้านขายอะไรคะแม่
ก็เป็นพวกผัดกะเพราผัดเส้นผัดหมี่รัดหน้า
ก็คือตามสั่งเลยเยอะแยะแล้วเมนูขึ้นชื่อของร้านคืออะไรคะแม่
ก็คือหมูทอดนะคะนี่แหละที่หนูตามหาอยู่
เขาบอกร้านนี้ขายเฉพาะหมูทอดเนี่ยนะ
ได้วันหนึ่งเป็นร้อยเมนูหมูทอดอย่างเดียวเนี่ยนะ

เราเอาหมูทอดเนี่ยเรามาดัดแปลงผัดเป็นกะเพราก็ได้

ขอเปิดสูตรลับการทำหมูทอดหน่อยได้ไหม

เริ่มตั้งแต่หมักทอดแล้วเอาไปผัดเลยนะ

แม่อันนี้เราใช้หมูยังไงบ้าง

โลนะคะแล้วเครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ

พริกไทยน้ำปลา น้ำปลาอ่าน้ำปลาคือปรุงรสนะคะ เราต้องใช้เวลาในการหมักหมูที่เราปรุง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
คือ กะเพราหมูทอดครับ อะพ่อลงน้ำมันเสร็จปั๊บเอาหมูทอดลงไปนะคะ อันนี้ลงกระเทียมพริกชูรส
ใส่ไปเลย โอ้ย ใส่น้ำปลา ซอส น้ำปลา หน่อย
เติมน้ำนิดนึงกะเพราพริกไทยด้วยเหรอคะอ่า
เรียบร้อยเมนูแรกกะเพราหมูทอดหกสิบบาท
และเมนูต่อไป อะไรนะพอกระเฉดหมู

กระเฉดคืออ่อนมากอยากกินแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้วก็ใส่พริกนะคะพริกกระเทียมผงชูรสปรุงรสเข้าไปน้ำปลา
คือทุกอย่างเตรียมไว้ในนี้เลยครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริงคือจะเสร็จแล้วอะ
เพราะว่าผัดนานไม่ได้ใช่ไหมพ่อกระเฉดเนาะ
กระเฉดหมูทอดแปดสิบบาท
ต้องบอกว่าแค่เมนูหมูก้อนทอดก็สามารถรังสรรค์ทำได้หลากหลายเมนูแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามน้องใบตองไปชิมกันเลย
บอกเลยว่าน่ากินน่าทานทุกเมนูหมูทอดชิ้นละสี่สิบบาทเท่ากำปั้น
ส่วนนี้นะคะเมนูหมูทอดผัดพริกแกงนะคะก็อยู่ที่หกสิบบาท
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะกะเพราหมูทอดก็อยู่ที่หกสิบบาท
กระเฉดหมูทอดก็จะอยู่ที่แปดสิบบาท
ได้เวลาแล้วเดี๋ยวขอชิมก่อนจะเริ่มจากเมนูกะเพราก่อนเลยแล้วกันนะคะ
กะเพราอะรสชาติเข้มข้นเลยอะจัดจ้าน
หมูทอดมันจะมีความเค็มอยู่ในนั้น
พอมันเข้ากับกะเพราอะผัดกะเพราคลุกกันอะ
มันซึมน้ำกะเพราเข้าไปในหมูทุกคน
เป็นหมูทอดที่มีรสกะเพราเข้าไปในนั้นด้วย
มาเมนูต่อไปนะคะผัดพริกแกงหมูทอด

พริกแกงคือเหมือนกินแกงพะแนงแบบข้นอะ
มีความหอมมันหวานไปปลายนิด

หมูทอดกับผัดผักกระเฉด
หมูทอดกินคู่กับกระเฉดไฟแดงคือดีมาก
มันเหมือนเป็นสองเมนูที่อยู่รวมกันแล้วกลายเป็นเมนูเดียวได้อะ

ลับที่ทำให้ร้านนี้ขายดิบขายดีจนคนแน่นตลอดทั้งวันนั่นก็คือ
สูตรการหมักหมูและการรังสรรคเมนูใหม่จากวัตถุดิบหมูก้อนทอด
ที่ทำง่ายแต่สามารถทำออกมาหลากหลายเมนู
สร้างงานสร้างเงินได้เลยนะครับเนี่ย

จากเรื่องของหมูเราก็ขอไปเปิดจักรวาลอาหารเมียนมา
ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาแต่ก็เข้ามาสร้างความอร่อยขายดี
วมถึงชาวเมียนมาร์เองต่างก็ใจฟูไปตามตามกัน
ซึ่งจะเป็นร้านไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
เศรษฐีป้ายแดงนะคะวันนี้ใบตองพาทุกคนมาหาอาหารอร่อยอร่อย

เพราะวันนี้จะพาทุกคนมาทานอาหารเมียนมา
ไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีอาหารพม่า
หรือว่าอาหารเมียนมาแบบแท้ให้ได้กินกัน
และแน่นอนวันนี้ใบตองไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
เชิญพี่สาวมาร่วมกันรับประทานอาหารอร่อยด้วยนะคะ
มากับพี่จิ้งหรีดขาวเลยจ้า

จะบอกว่าพี่จิ้งหลีดขาวเคยทานอาหารเมียนมาร์มาก่อนไหมคะ?
ไม่เคยแต่เคยไปพม่าไม่เคยทานอาหารพม่าเลย
เหรอคือเขาบอกว่าอาหารพม่าเนี่ยนะ

อย่างเช่นลาเพโต โมฮิงกา

รสชาติเขาบอกว่าเป็นแบบพม่าแบบเมียนมาแท้

และที่สำคัญนะยอดขายเขาเดือนละ
ล้านบาทสองล้านบาท

แต่ก่อนอื่นเราไปหาของกินก่อนดีกว่าไปข้างในเลยค่ะไปจ้าเจอแล้ว
นี่แหละครับร้านกัญญาน่าเรสเตอรอง
เปิดมาได้ประมาณสี่ปีกว่าแล้วล่ะครับ
ตั้งแต่พศสองห้าหกสองนู่นนะ
รวบรวมเมนูอาหารของชาวเมียนมาแบบต้นตำรับแท้
แน่นด้วยคุณภาพไว้เยอะแยะมากมายหลายประเภท
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านตัวแทนวัฒนธรรมอาหารเมียนมาเลยก็ว่าได้ล่ะครับ
แถมยังได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอาหารระดับสากลอีกด้วยนะคุณผู้ชม
แม่ซึ่งเขามีเคล็ดลับยังไง
ถึงทำให้อร่อยขายดีแบบนี้เราไปคุยกับเขากันเลยครับ
แวบมาถึงร้านบุกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอนะคะกัลยาณสเต้าสายงานนี้จูซูบายရှင်။
เอนะคะ อันนี้ร้านอาหารพม่าเปิดรับทุกคนที่เข้ามากินได้
เขาว่ากันว่าร้านนี้ขายดีมากยอดขายสองล้านต่อเดือน
เออรับลูกจ้างไหมคะ เออ
ริงแล้วก็คืออยากจะดูเหลือเกินว่าแบบ
เขาทำยังไงถึงขายดีขนาดนี้ใช่ไหม

วัตถุดิบส่วนมากก็มาจากประเทศพม่าหมดเลยค่ะ

พูดมาขนาดนี้อยากรู้แล้วว่าหน้าตาอาหารเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนอยากรู้หรือหิว
ดูทั้งสองอย่างขออนุญาตไปดูหน้าตาอาหารเลยได้ไหมคะ

มาแล้วค่ะจัดเต็มบนโต๊ะเลย
นี่คือเป็นเซตแค่อาหารเช้าใช่ไหม
เช้าค่ะ นี่คืออาหารเช้าเมียนมา
หลายอย่างมากเลยเนอะมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณเอแนะนำก่อนอะ
อันนี้ด้านหน้า ขนมจีนพม่าค่ะ
อันนี้โมฮิงกา เก้าสิบบาท
อันนี้คือน้ำอะไรเอ่ย น้ำยาง
กล้วย หยวกกล้วยใช่ เป็นไง
เป็นไงใบตองจ๋าอุ้ยอะ
อร่อยอะคือตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นน้ำยำเหมือนน้ำพริกบ้านเราป่ะแบบหวานหวานอะ
มันจะมีความแบบกลิ่นถั่วถั่ว รสกลางๆ มีความมันมัน นัวนัว นัว
ไม่ได้เค็มแหลมจนเกินไปไม่มีรสเปรี้ยวไม่หวาน

มาก แม่อร่อยขนาดนี้เห็นว่าชื่อเป็นน้ำยาเหมือนกัน
แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็แตกต่างกันอยู่ไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะวิธีการทำซึ่งจะต้องเริ่มจากการต้มปลาดุกด้วยน้ำขมิ้น
พอสุกแล้วก็แกะเนื้อออกมาพักไว้
ต่อมาจึงนำหอมแดงกระเทียมผงขมิ้นตะไคร้ซอยขิงซอยพริกป่นพม่า
ลงไปผัดจนหอมแล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกที่เตรียมไว้ลงไปผัดต่อจนน้ำมันแห้ง
จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดใส่ถั่วเหลืองต้มบดลงไป
เติมข้าวคั่วผสมน้ำปรุงรสด้วยน้ำปลาผงปรุงรสแล้วจึงใส่หยวกกล้วยดองลงไป
ต่อด้วยหอมแดงตบท้ายด้วยไข่ต้มปล่อยให้น้ำเดือดไปประมาณสิบนาทีถึงจะได้น้ำยาพม่าออกมา
ก็เรียกว่าหลายขั้นตอนไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเนี่ย

อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ช่างข้าวซอยเก้าสิบบาท
พี่อยากพี่อยากลองเส้นเพราะว่าดูแล้วมันมันไม่เหมือนของคนไทย

เส้นอะมีความเหมือนแป้งข้าวเจ้า

คิดสภาพเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้ง ที่ใส่ถั่วเยอะเดี๋ยวก่อน
เส้นเขาอร่อยมากใช่มันจะมีความเป็นหนึบ
แต่นุ่มนุ่ม นุ่มมาก อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อยมากจริง มาก ต่อไปนะจ๊ะ
ชามใหญ่ชามโตตรงนี้เลย
และอันนี้อะค่ะ อันนี้มีอุมิชิค่ะร้อยเจ็ดสิบ
เป็นไง รสชาติคล้ายๆ
ไก่บ้านเราอะซุปที่ใส่มันฝรั่งใส่หอมใหญ่อะ

คือสีมันดูมีความเผ็ดนะทุกเมนูแต่มันไม่เผ็ดนะ
อันนี้ยำใบชาและผัดตุแปดสิบบาทค่ะ

ใบชาจีนอะขมมากค่ะ ที่จริงก็เลย ไปดม ก่อน จะได้ แบบ ไม่มีอื มมีความขม อืมอืม อืม แล้วค่ะ
ได้เหลือแต่กลิ่นนะคะ รสชาติมันไม่มีแล้ว
ใบชาต้องใช้เวลาหมักกี่วันกี่เดือนนะคะ?

โอ้ก็นานอยู่นะ นานอยู่เนาะ

เวลาเคี้ยวอะนุ่มกรอบ ไม่ขมเลยทุกคน ขมไหม
มันจะไม่ได้มีเค็มมากหวานมากเผ็ดมากไม่มันจะเป็นรสกลางกลาง
ถ้าชอบกินเผ็ดก็ กัดพี่เอา
มาจานนี้ค่ะ จานนี้คือง้ากระเฉนค่ะ

อันนี้อร่อย มันจะหอม ก็เหรอ
ไม่ได้เลี่ยนมันจะมีความรสจัดแต่ไม่หวาน
ใช่ ใช่เค็มเป็นหลักแล้วมีเปรี้ยวบ้างเป็นบางเมนู
เบานะคะ อ่า มา

ผัก อืม อืม ผักจีนๆหน่อย มีกลิ่น

ถามว่าคนไทยกินได้ไหมกินได้

คือมันเป็นอาหารพม่าที่ถูกปากคนไทย

จริงแล้วยังไม่หมดเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะไปล้วงสูตรการทำมาให้พี่จิว
ดูว่าไอ้เมนูก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ที่พี่จิ้งหลีดชอบอะ
เขาทำยังไงแล้วเส้นจริงมันเป็นยังไง
ก่อนที่มันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ให้เราทาน
เดี๋ยวหนูจะเข้าครัวไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่มาฝากจ๋า

ชิมเสร็จปุ๊บก็อยากรู้เคล็ดลับขึ้นมาปั๊บเลยนะครับน้องใบตอง
แต่ขั้นตอนการทำก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่จะเป็นยังไง
คงต้องขอเตรียมวัตถุดิบกันสักครู่
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ลงทุนกับร้านนี้ตอนเปิดไปเท่าไหร่

ฮัลโหลอย่างเดียวอึ้มเลยไม่พูดอะไร
เปล่าคุณแม่ไหมอันนี้อีกนะใช่ไหม

แล้วร้องไห้ กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เรายังอยู่กันที่ร้านกัญญาน่าเรสเตอรอง

ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะไปล้วงสูตรลับการทำก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่
เมนูขายดีประจำร้านกันแล้วล่ะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะว่า
สิ่งแรกที่เป็นวัตถุดิบหลักที่จะต้องเตรียมนั่นก็คือแกงไก่นั่นเอง
ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
คือขั้นตอนแรกก็คือเราจะทำการหมักไก่ก่อนนะคะด้วยกระวานและโป๊ยกั๊กนะคะ
แล้วหยำเลยนะ ค่ะ หยำอย่างนี้เลยนะ เราต้องหมักทิ้งไว้ไหมคะ?
ไม่ต้องค่ะไม่ ต้องก็ คือหยำๆแล้วก็ผัดได้เลย
พร้อมแล้วค่ะเริ่มเลยใส่น้ำมันลงไป
ใส่หอมแดงลงไปค่ะ กระเทียม

โอเคใส่พริกป่นแล้วนะคะ อันนี้สีออกมาแล้วเห็นไหม ค่ะ
มาแล้วทุกคนดู แล้วมีความหอมแล้ว
และนี่คือไก่ที่เราขยำและหมักไว้นะคะ
ลงไปเลยเนาะ ค่ะ ใส่น้ำปั่นลงไปนะคะ
จะได้น้ำตาลคือเข้าไปในเนื้อไก่ แล้วตอนเราผัด

ขั้นตอนนี้ก็คือการลวกเส้นนะคะไปลวกแล้วลวกนานไหมคะเส้นนี้
ประมาณสามนาทีค่ะ
ตอนนี้ก็คือพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเราใส่อะไรก่อนคะพี่เอ๋
ใส่แกงไก่ก่อนเลยค่ะประมาณสองช้อน
ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำทุกคน

ปรุงรสด้วยน้ำปลาเท่าไหร่เอ่ย

จริงจะสามารถทานแบบแห้งก็ได้
หรือว่าเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปเหมือนที่เราทานกันก็ได้นะคะ

ไหนเราจะมาเปิดจักรวาลอาหารเมียนมาทั้งที
มันก็ต้องมีเมนูนี้ครับเมียโอมิเช
ซึ่งขั้นตอนการทำจะเริ่มจากการนำพริกพม่าปั่น
และแกงไก่แบบเดียวกันกับที่น้องใบตองทำไปนั่นแหละครับ
เอาลงไปผัดจากนั้นใส่เนื้อไก่ถั่วลันเตาดอกกะหล่ำ
แครอทข้าวโพดอ่อนรากบัวปูอัดเต้าหู้ปลา
เห็ดหูหนูข้าวโพดยอดมะระไข่นกกระทา
เต้าหู้ตามด้วยเส้นหมาล่าปรุงรสด้วยน้ำตาล
ผงปรุงรสน้ำปลาผัดทุกอย่างให้เข้ากัน
เติมน้ำซุปต้มให้เดือดประมาณสามถึงห้านาที
แล้วนำมาโรยด้วยถั่วลิสงบดและงาคั่ว
เราก็จะได้เมียโอมีเชกเครื่องแน่นจุกๆแบบนี้ออกมาแล้วล่ะครับ
ได้เห็นเคล็ดลับกันไปขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไม
ร้านกัญญนาเรสเตอรองถึงได้เป็นตัวแทนวัฒนธรรมอาหารเมียนมา
ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามากหน้าหลายตาขนาดนี้
แต่ก่อนที่จะขายดีขนาดนี้นะครับ
ก็ต้องบอกว่าคุณเอเนี่ยก็เคยผ่านเรื่องราวมาหลายอย่าง
ตั้งแต่หนีออกจากบ้านมาเพื่อมาทำงานในประเทศไทย
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นให้คุณเอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

และเข้ามาอยู่เมืองไทยได้ตั้งแต่ช่วงไหนคะ?
ก็ต่ออายุ สิบสาม ข้าม สิบ สิบ สาม
บ้านเราพ่อแม่ก็เป็นข้าราชการ

พอดีข้างบ้านเราอะ เพื่อนๆอะไป อืม

คือหลายๆคนอยากมาทำงาน ก็เลยใช่เพื่อน
ข้างรอบข้างของเราอะมันไม่มีใครอยู่แล้ว
เราคนเดียวต้องเรียนด้วยไม่อยาก เรียน ค่ะ

เข้ามาทำงานที่ไทยแล้วมาถึงได้ทำโรงงานเดียวกับเพื่อนไหมคะ?

ทีนี้พอเราเข้ามาทำงานอยู่ในโรงงานปั๊บ
ตอนนั้นน่ะพ่อแม่รู้แล้วว่าเราหนีมา

แล้วว่ายังไงคุณแม่ว่าไงบ้างอะ
แม่ไม่รู้เรื่องอะไรแม่ก็เข้ามาในตลาดแม่สอด อืม
ให้โชว์ลูก

จริงนะอันนี้คือไม่ใช่ละครเลย

วันที่สองพอดีวันหน้าที่โรงงานพอดีไปซื้อของ อยู่ตลาดพอดี นี่คือละครเรื่องหนึ่งเลย
เขาก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็คุณแม่เอาเบอร์นี้ไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวถึงโรงงานค่อย โทรหาอีกที ค่ะ

แล้วก็เราก็เรียกว่าคุณแม่คุณแม่หรือเปล่า

อันนี้เอนะเอชื่อเติมเลย

เรารู้สึกคืออย่าร้องอย่ากอดแม่แล้วร้องไห้

ตอนนี้ขนาดตอนนี้เล่าให้ฟังมันยังตัวสั่นอยู่เลยนะ

แล้วแม่เดินทางมาหาที่โรงงาน

กอดกันร้องไห้หนักสองคืน

ใช่ค่ะบอกแม่ว่าสองปี

เอก็มีเพื่อนใหม่ที่มา สนิทที่ โรงงาน อืมค่ะ
เขาก็บอกว่าเอ๊โรงงานไม่ชอบ
ไปผสมกันที่ร้านอีสานกันไหม
แล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่ไปทำงานแบบนั้น
อ่าที่โรงงานแปดร้อยถึงหนึ่งพัน
แต่ร้านอีสานขึ้น มานิด นึง พันสองร้าน อีสานอือฮึ
พันห้า อ่าก็คือ ไปช่วย เสิร์ฟอ๋อ ไปสามพันห้า

พอไปทำงานร้านอาหารปั๊บเป็นยังไงคะ?
อีสานใช่ไหมคะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เมนูอาหารก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้

กดดันที่สุดในชีวิตคือที่นั่น
เรางงไปหมดทำอะไรไม่ถูก ค่ะ
เวลาเจ้านายมาเฮ้ยยังไม่เสร็จหรออะไรเนี่ย
ดูท่าทางเอาเขาโกรธมาก

ไม่ใช่ว่ากลางคืนหรืออะไรนี่นะ

แต่จริงๆทำไมเราไม่กลับบ้านอะ

ทำไมต้องทนอยู่เพราะ อะไร มันสองปี ที่เราคุยกับแม่ แล้วไหมอันนี้คือเรื่องเดียวเรื่องศักดิ์ศรี โอ้ ศักดิ์ศรีของเราคือนี่อ
เรามาเปิดร้านได้ไงเรามีเงินเก็บเหรอ มีค่ะ

พอดีเจอกับสามีแล้วสามีบอก
ค่ะ พอดีสามีเขาอยากเป็นธุรกิจตัวเอง

ก็เลย เงินที่แฟนเขาเก็บแล้วเงินที่เอกเก็บผสม
พอดีมาเจอร้านนี้ แถวนี้คนพม่าเดินไปเดินมาเยอะมาก อืม
มาซื้อของแล้วทำงานที่โรงแรมอะไรนี่มันเยอะมาก
ก็เลยพอดีคิดไปแล้วร้านอาหารพม่ายังไม่มี
ทุกคนก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็ร้านอาหารดีกว่า
ลงทุนกับร้านนี้ตอนเปิดไปเท่าไหร่
เงินเก็บเหรอ เงินเก็บค่ะทั้งชีวิต
งมาก จริงๆ เก่งเก่ง สุดๆนี่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยค่ะ ครึ่งชีวิตแล้วค่ะ โอ้ โหยังเป็นหนี้เกินสองล้าน ค่ะ อะ เราจับกันไหม ยังไม่จับ ใช่ ถ้าเป็นหนี้เคยเป็น
ตอนพอเปิดร้านปั๊บเป็นไงคะลูกค้า
เริ่มเดินผ่านแล้วเห็นว่าเป็นร้านอาหารพม่า แต่ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเริ่ม
ทำขนมหวานพม่า หลายประเภท พอดีที่ประเทศไทยยัง อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไม่เคยเห็น
ไม่มีเลย ก็เลยเอนั่นแหละเป็นคนทำ ค่ะ โอ้โห ขายดี มาก เพราะว่าตอนตอน ที่ มีคนมาทานนะแล้ว
ปะ โอ้ เห็นไหมล่ะ อ๋อ มีเยอะค่ะ อันนี้อันนี้แหละค่ะกำลังใจ ของแต่ละวัน ค่ะ วันนี้เรียกได้ว่าคุณแม่

รายได้ต่อเดือนไม่ต้องพูดถึงเป็นหลักล้านไปเรียบร้อยแล้ว
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านบ้าง

ฝากขอบคนไว้ใจแล้วความเชื่อมันตัวลูก

ทุกวันนี้ยังเอ็นดูและเป็นห่วงอยู่นะคะ

ไม่ต้องอ้ามนะสำหรับเรา
แต่ถ้าคุณอย่างเธออยากมาที่มุรี
หรือที่จะอยู่ที่มุรีวิทยาลังกาย

ก็ได้ต้องคุณที่อยู่ที่ไทย

ทีนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ค่ะ

ปิด ที่ยืนไกลไม่ใช่อะไรนะคะ
เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ